พาไปดูคนที่เขาสมหวังกันก่อน

เศรษฐีใหม่หกล้านบ้างสิบสองล้านบ้าง

ตาร้อนเผาไปเลยนะฮะ
แต่ละพื้นที่มีใครเขาเป็นผู้โชคดีบ้าง

เป็นเจ้าของร้านเขาขายโจ๊กเนอะ

อยู่ที่ริมถนนกสิกรทุ่งสร้าง

โอ้โหพอตกเย็นเมื่อวานนะ

คักคนเข้าไปต่อแถวกันซื้อไหม
ไม่ซื้อเพราะเขาแจกฟรี

ปัญจนะอายุสี่สิบเจ็ดปี

รู้ว่าตัวเองเนี่ยโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง

วันนี้ไม่ขายแต่แจกโจ๊กฟรีหนึ่งวัน

ครับ หลังทราบข่าวดีโอ้ยชาวบ้านก็แห่กันไป
ยินดีเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็รับโจ๊กฟรีไปกินที่บ้านนะฮะ
คนที่เอาโจ๊กมาแจกตอนนี้เป็นลูกชาย

ดีใจกันไปนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าแม่เขาเป็นคนชอบเบิ้ล
คือชอบเลขเบิ้ลนะฮะพอมีพ่อค้าเร่มาแม่ก็จะชอบหาแต่เลขเบิ้ล
ล่าสุดก็ชอบเลขเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งก็ซื้อไปแล้วมันถูกหมดเลยครับ
เป็นรางวัลที่หนึ่งไปซื้อจากที่บริเวณหน้าเรือนจำกลางขอนแก่น
แล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ในครั้งนี้เมื่อวานแจกโจ๊กจนเกลี้ยงเลย
อืม นะครับ อืม ได้กินฟรีค่ะ ค่ะ อ่า
ไปกันต่อค่ะไปดูหน้าตาเศรษฐีนีนี่ค่ะคุณป้าอายุหกสิบปี
เกษียณพอดีนะคะ คุณยุภาโคตุนันเป็นชาวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ร้อยเอ็ด ขอบคุณค่ะนี่ก็รับไปหนึ่งใบนะคะรางวัลที่หนึ่งรับไปหน่อหกล้านบาท
เราก็ถามคุณป้าเลขนี้ป้าได้แต่ใดมาป้าบอกว่า
สัปดาห์ก่อนเนี่ยลูกสาวเดินทางกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่บ้าน
แล้วลูกสาวฝันว่าได้ลูกสาวพอฝันว่าได้ลูกสาวก็ตีเป็นเลข
ปกติเขาตีเป็นเลขอะไรอะ เออป้าบอกว่าหนึ่งสี่ดิฉันไม่แน่ใจว่าลูกสาวทำไมหนึ่งสี่นะ ไม่ทราบ
ลูกสาวก็หนึ่งสิเหรอ เหรอไม่แน่ใจอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีพ่อค้าเร่มาขายลอตเตอรี่ใช่ไหม
มาขายในหมู่บ้านนี่แหละป้าบอกว่าเอามาเลยหนึ่งสี่จัดมาหนึ่งใบ
พ่อค้าตอบกลับมาว่าไม่มีค่ะไม่มีครับหนึ่งสี่ไม่มีมีแต่หนึ่งหนึ่ง
เธอก็เลยเอาไงดีเนาะตีเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ไม่มีหนึ่งหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งละกัน
หยิบหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งใบพอตอกพอตอนเย็นตกเย็นเท่านั้นแหละค่ะ
ไปตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งป้าบอกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นที่สุดเลยแล้วก็ดีใจมากด้วยนะคะส่วนเงินรางวัลเราถามว่า
เอาไปทำอะไรก็ ป้าบอกว่าไปใช้หนี้นะคะรวมทั้งจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วเอาเงินไปลงทุนทำไร่ทำนาแล้วเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับหลานสองคน
เห็นไหมนี่นี่หลานชายนะคะ อ่า คนจะถูกอะนะ
ยังไงมันก็ถูกเอามาเข้าให้มือเลยอะ คุณป้ายุภาโตคุณัน
นะฮะ เอาไปที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะคนนี้ก็เป็นคนโชคดีเหมือนกัน
แต่คนนี้ได้ใบเดียวรับไปหกล้านบาทนะคะชื่อว่าคุณจันทนาสิริ
อายุ สี่สิบหก ปี เป็นลูกจ้างร้านถ่ายเอกสารอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
เลขนี้ได้แต่ใดมาเธอบอกว่าหลานชายหลานชายให้โชค
ซื้อตามวันเกิดหลานชายหลานชายเกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนแปด
ก็คือสิบเอ็ดที่ผ่านสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ซื้อจากไหนซื้อจากแม่ค้าเร่เจ้าประจำนอกจากนี้ซื้อหลายใบเลย
รวมรวมประมาณยี่สิบใบ ที่ผ่านมาเคยถูกรางวัลเหมือนกัน ครับ
สองตัวบ้างสามตัวบ้างแต่ครั้งนี้ที่สุดละในชีวิต
รางวัลที่หนึ่งเอาไปเลยเงินรางวัลก้อนนี้จะเอาไปให้แม่
จะเอาไปทำบุญรวมถึงไปใช้หนี้ต่างนะคะ
ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ให้ลูกสาวและใช้ในบ้านปลายชีวิต
ถามว่าหลายคนนะเคยพูดกันนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งจะลาออกจากงาน เออ
บอกไม่ลาออกนะ ยังทำงานเป็นลูกจ้างร้านถ่ายเอกสารต่อไป
เพราะว่าเป็นอาชีพหลักของครอบครัว
ทำไมลูกสาวน่ารักจังลูกสาวสวยทีเดียวนะฮะ
ไปต่ออีกหนึ่งครอบครัวครับนะเฮกันยิ้มกันหน้าบานทุกคนเลย
นี่ครอบครัวนี้สิครับคุณผู้ชมนายชัยทิศักดิ์อำลอยครับ
เป็นนายกเทศบาลตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะพาคุณแม่มาคือนางชมอำลอย
อายุแปดสิบสามปีไปลงบันทึกประจำวัน
หลังจากคุณแม่อายุแปดสิบสามเนี่ย

หนึ่งใบก็รับไปหกล้านเช่นเดียวกันนะฮะ
นางชมก็บอกว่าก็ซื้อตามความฝันแหละอืม
ยายเนี่ยฝันว่ามีพ่อค้าลอตเตอรี่มาขายให้ยาย
นะมีเลขห้ากับเลขเก้าแล้วก็เลขสี่อยู่ตรงกลาง

จำได้ในฝันมันจะมีเลขเก้าเลขสี่เลขห้าว่างั้นนะฮะ

ซื้อแค่ใบเดียวปรากฏว่าถูกจริง
ก็เดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญแจกให้กับลูกหลาน
เอาไปใช้จ่ายกันแต่ละคนนะครับอืม

ค่ะไปไปอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ
ไปจังหวัดอิตรดุษ อุตรดิตถ์

รางวัลที่หนึ่งสองใบคุณคุณป้าท่านนี้แหละค่ะ
คุณปานทองอ่อนคำศรี
เป็นเจ้าของร้านขายจิ้มจุ่มอาหารอีสาน

ชื่อร้านตุ๋ยอุบลราชธานีแต่ร้านอยู่อุตรดิษฐ์นะ
ทันทีที่รู้ข่าวช่วงเย็นของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจิ้มจุ่มทำไงอะ

ให้กับชาวบ้านลูกค้าที่มาซื้อจนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
คุณป้านทองเล่าบอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้า
ในตลาดเทศบาลเมืองอุตรดิษฐ์
ซื้อเป็นประจำเป็นประจำเป็นอาจิน

ซื้อทั้งหมดสิบใบห้าชุดชุดละสองใบ
ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าตัวเองจะดวงเห็งถึงขนาดนี้
ถึงขั้นว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบรับไปสิบสองล้านบาท
เราถามต่อเงินที่ได้ไปทำอะไรแน่นอนนะคะ
ก็เอาไปใช้หนี้ใช้สินแบ่งไปสร้างบ้าน
จังหวัดอุดรธานีแบ่งไปทำบุญ
ที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนต่อให้กับครอบครัวค่ะ
อันดับแรกของคนที่มีเงินถูกรางวัลเนอ

และลำดับต่อมาก็บอกทำบุญ

เราเห็นรอยยิ้มกันมาเยอะแล้วนะคะ
รายต่อไปนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบรับไปสิบสองล้าน
แต่ไม่ขอเปิดเผยรอยยิ้ม
คือมีแต่รอยยิ้มของคนที่เป็นญาติ
เขาเอามาโพสต์แสดงความดีใจนะคะ
อยู่ที่จังหวัดชนบุรีโพสต์ภาพหญิงสาวพร้อมลอตเตอรี่
ใบนะคะรับไปสิบสองล้านบาท
บอกดีใจกับพี่สาวด้วย

ทราบข้อมูลว่าเศรษฐีนีรายใหม่แห่งนี้
บอกว่ามีคนเอามาขายลอตเตอรี่ให้ถึงหน้าบ้านเลย
ก็เลยซื้อเอาไว้โชคมันมาถึงหน้าบ้านนะเนาะ
แต่เจ้าตัวตื่นเต้นและไม่เปิดเผยสื่อ
ไม่เปิดเผยตัวต่อสื่อต่างบอกขออยู่เงียบ ขออยู่เงียบ

รู้ว่ามีนะ ยังไม่อยากมีญาติ

คุณผู้ชมครับอาการของตัวเองเป็นยังไงนะฮะ

จริงอยากให้คุณส่งไปเหมือนกัน ทำไมฮะ